ออกมาดูได้เลยว่าเราจะมีรูปภาพปรากฏอยู่บนสลากกินแบ่งรัฐบาลของท่าน
ซึ่งภาพแต่ละภาพจะมีการใช้แบบไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละงวดนะคะ
ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะต้องมีการคิดแล้วก็ออกแบบภาพกันมาข้ามปีเลยทีเดียว
วันนี้เรามีเรื่องราวของรายงานพิเศษชิ้นนี้มาฝากคุณผู้ชม ติดตามกันได้กับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ ภาพวาดลายเส้น ประเพณีสงกรานต์ไทย ภาพดอกไม้กระโถนพระราม วิถีชีวิตไทย สัตว์ป่า และภาพฤาษีดัดตน เป็นภาพที่เคยนำไปพิมพ์บนหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่าจะได้ภาพที่สวยงาม สะท้อนศิลปะวัฒนธรรม หรือความเป็นไทย
ต้องผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน
ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
พนักงานกลุ่มงานออกแบบทุกคนจึงต้องจบด้านศิลปกรรม
ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ยคือเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ
แนวความคิดที่ที่เราคิดออกมาเนี่ย เป็นภาพต่างๆเนี่ยก็ต้องดูว่ามีเจ้าของ
หรือว่ามีส่วนประกอบอะไรมั่งที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของใช่ไหมฮะเราต้องติดต่อ
ไม่ให้ข้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็ศาสนา และก็ภาพบุคคล ต่างๆนะคะ
เพราะมันจะเหมือนกับเป็นการละเมิด
ทุกภาพที่อยู่บนสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นะคะ จะถูกคิดค้นกันข้ามปีเลยทีเดียวค่ะ
โดยสลากประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทุกงวดของวันที่ หนึ่ง จะเป็นรูปการละเล่นไทย
งวดวันที่ สิบหก จะเป็นรูปหัวโขนจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
และในวันนักขัตฤกษ์ซึ่งเป็นวันสำคัญค่ะ
รูปภาพก็จะเกี่ยวข้องกับวันนักขัตตะเลิกนั้นๆ
อย่างเช่นวันแรงงานแห่งชาติ หรือวันลอยกระทงค่ะ
เมื่อร่างรูปภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบแบบ
ประกอบหลักในสลากจะต้องมีรูปภาพตัวเลขหกหลัก
ชุดที่ งวดที่ วันที่ และบาร์โค้ดค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบมีรหัสลับซ่อนอยู่หลายตำแหน่ง
เพื่อป้องกันการปลอมแปลง อย่างเช่น เส้นรหัสแนวนอนสีส้ม
และปลายคั่วสลากที่จะเปลี่ยนสีทุกงวด
แบบที่ได้จะนำไปตรวจสอบความถูกต้อง
จากนั้นจึงเริ่มทำแม่พิมพ์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เป็นต้นแบบสำหรับการพิมพ์
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน